ตอนนี้ทุกคนก็เครียดแหละเพราะ ว่ามันได้รับผลกระทบใช่ครับ
บางคนบอกว่าตกงานมาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านก็ไม่มีที่อยู่

ผัวเมียคู่นึงเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ตอนนี้ต้องเอาไม้มาตอกเป็นหลังคาเป็นกำแพง
แล้วก็เป็นที่อยู่ที่กินเนี่ยนะคะเนี่ย

สองสามีภรรยานี้คือนายจรัญจีนแดงอายุ สี่สิบสาม ปี

แล้วก็นางดาวนางดารุณีฤทธิ์ประทีปอายุห้าสิบสามปี

ก็เธอเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะคะตกงานไม่มีบ้านอยู่
แล้วก็ต้องมาอาศัยในพื้นที่ใต้สะพานข้ามคลองรห้า
ถนนประชายินดีบ้านป่ากั้น
ที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย

โดยเขาก็เอาพวกเศษไม้อะค่ะมาปูเป็นพื้น
กั้นเป็นผนังชั่วคราวพอให้อยู่พอให้กินได้
แล้วก็ปลูกผักริมคลองเอาไว้เก็บกิน
ภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ทำงานก่อสร้าง
อยู่ที่อำเภอเมืองสงขลาแล้วก็นอนตามไซต์งานไปเรื่อย

แต่ทีนี้พอมาเจอโควิด สิบเก้า เนี่ยงานก่อสร้างก็ไม่มี
ก็ตกงานเพื่อนชวนไปทำงานที่กระบี่
แต่ก็ แต่ก็ไปไม่ถึง
ทีนี้พอไปไม่ถึงเนี่ยก็เลยถูกปล่อยทิ้งเอาไว้

ตอนนั้นเงินติดตัวมันก็มีอยู่แค่แปดสิบบาทเองค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้สองสามีภรรยาก็เลยพากัน
เดินมาหานายจ้างเก่าที่ตำบลคลองแห
พอมาปุ๊บก็ไม่เจอนายจ้าง
เลยตัดสินใจอยู่ใต้สะพานนี้แหละ

ทุกวันนี้ก็จะมีคนมาจ้างสามีให้ไปทำงาน
ได้เงินมาซื้อข้าวกิน เล็กน้อย
บางครั้งก็มีคนใจบุญเอาข้าวมาแบ่ง
คือทั้งคู่ก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยนะ
อยากที่จะมีงานทำอยากมีรายได้
เพราะถ้าเกิดมีรายได้เนี่ยจะได้ขยับขยาย
ไปหาที่อยู่อาศัยที่อื่นที่มันดีกว่านี้นะคะ